ดิฉันเห็นประกาศรับสมัครงานแวบแรก

แบบนี้เลยเหรอ นี่คุณ แบบไหนฮะ
วัดโพสต์รับสมัครเด็กวัด
รับสมัครเด็กวัด แต่ก่อนไม่ต้องสมัครไม่ใช่เหรอ? ใช่
ใช่แล้วนี่ดูนะคือสวัสดิกงสวัสดิการต่าง

เห็นไหมเป็นเหมือนกับแบบประกาศรับสมัครเหมือนกับตำแหน่งอะไร
ออกแบบซะดีเชียไหนคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง
คุณสมบัติที่จะมาสมัครเป็นเด็กวัดได้เนี่ยต้องขยันมีความรับผิดชอบ
อัธยาศัยดีนะ เอาขับรถได้มีความรู้เรื่องรถด้วย ครับ

ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอันนี้พิจารณาเป็นพิเศษค่ะ
อายุนี่ก็ต้อง ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีนะมีแนวคิดด้านประชาสัมพันธ์
สงสัยจะต้องมาทำอาร์ตเวิร์คอะไรแบบนี้แน่เลย
โอ้โหเด็กวัดเดี๋ยวนี้ต้องมีคุณสมบัติสูงแบบนี้เลยนะ
และอะไรอีกคุณหากเคยทำงานวัดมาก่อนทางวัดก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ ใช่ค่ะ

ห้องพักฟรีอาหารฟรีได้เงินพิเศษจากการออกงานด้วยนะ
เงินเดือนเนี่ยก็ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถ
เห็นไหมคือเด็กวัดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแล้วนะคุณ
ค่ะแล้วเนี่ยใครที่เห็นโพสต์นี้ไม่เลือกงานไม่ยากจน
บางคนบอกว่ารีบติดต่อไปเลยเพราะว่าเฟซบุ๊คที่โพสต์
คือวัดอาคมสิทธาพรอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวของฉะเชิงเศร้า
โอ้โหเด็กวัดนะอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ
ต้องมีคุณสมบัติพิเศษมีความสามารถจริงแล้วก็ได้รายได้ด้วย
เมื่อเช้านี้นะพอเราเห็นโพสต์นี้แล้วใช่ไหม
เมื่อเช้าลงพื้นที่ไปที่วัดเลยนักข่าวของเราไปคุยหน่อยค่ะ
ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสพระประหลัดคณาทิพย
ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้เอาจริงนะโยม
วัดนี้มีอยู่สองรูปคือมีอัตมากับมีพระลูกวัดอีกรูปนึง
อยู่กันแค่นั้นแหละก็ช่วยกันพัฒนาวัดให้มา
พัฒนามาได้สักสองปีแล้วอัตมาก็อยากได้คนที่มีความรู้ความสามารถ
ให้มาเป็นเด็กวัดคุณดูวัดสิ สวยมากเลยนะ บรรยากาศดูแบบสะอาดสบายตา
แล้วโทนสีของวัดเห็นไหมคะอ๋อนี่เป็นกราฟิกของที่เขาจำลองนะ
ว่าออกแบบมาแบบนี้โอ้โห นี่เอาจริงถ้าเกิดว่าอยู่กันสองรูป
แล้วออกแบบขนาดนี้นี่คือไม่ธรรมดาจริงค่ะ
เด็กวัดที่รับสมัครก็คือถ้ามีแบบสามารถเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
หรือว่าทำงานประชาสัมพันธ์ทำงานกราฟิกได้เนี่ยสบายเลย
ใช่ค่ะนี่พอโพสต์ประกาศออกไปเนี่ยนะ
คนก็ติดต่อยื่นใบสมัครกันเพียบเลย
ถามท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสคะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับที่มีอยู่ในโซเชียลตอนนี้ก็อาตมาดูแล้วเองก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
ก็มีแนวคิดของผู้คนต่างๆแต่แนวคิดเหล่านั้นเป็นของผู้คนทั้งหลาย
อาตมาไม่สามารถไปบอกเขาได้ทุกคนว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่นั้นเนี่ย
ถูกหรือผิด แต่สิ่งที่อาตมาทำเนี่ยเพียงเพื่อหวังว่าอยากจะพัฒนาวัดแห่งนี้ขึ้นมา โอ้โหนี่
ถือว่าเป็นวัดที่ทางท่านเจ้าอาวาสเนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้สองปีนะคุณ
เห็นแบบกราฟิกจำลองเห็นแนวคิดนี่ดูแบบทันสมัยมากแล้วก็แนวคิดแบบเหมือนกับรุ่นใหม่มากเลยค่ะ

ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาสมัครเนี่ยติดต่อได้
แล้วถามอย่างหนึ่งปัจจัยปัจจัยที่เอามาจ่ายให้เป็นเงินเดือนเนี่ย

ท่านเจ้าวาดบอกว่าก็มาจากที่ได้รับกิจนิมนต์นี่แหละ
รวมถึงที่ญาติโยมเอามาทำบุญที่วัดด้วยนะคะ
นั่นใครอยากเป็นเด็กวัดนะไปสมัครได้เลย